ย้ำเตือนนะคุณจะเปลี่ยนเลนคุณจะเลี้ยวรถยังไงก็ต้องให้สัญญาณไฟเตือนนะ

จริงจะให้ดูเหตุการณ์นี้ค่ะ
เกือบไปแล้วรถพ่วงเกือบสู่ขิดไปแล้วเอาดูค่ะ
โอ้โห ก็ เลยต้องบีบแตรยาวอยู่ๆจะเบี่ยงขวามาแบบนี้ โอ้โ ฮ

นักข่าวของเราก็เลยติดต่อไปที่เจ้าของคลิปคือคุณกฤษดานะคะ
คุณกฤษดาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อน
ตรงถนนหมายเลขสามสามหนึ่งเข้ามอเตอร์เวย์ในพื้นที่ศรีราชาชนบุรีค่ะ
ตอนนั้นน่ะตัวคุณกฤษดาตกใจมากเลยนะที่บีบแตรไปยาวน่ะคือเขาก็กลัวเหมือนกัน
ถ้าเกิดเบรกไม่ทันนี่พุ่งชนแน่นอนแล้วก็เลยบีบแต่ไปยอมรับแหละ
ด้วยความโมโหแต่ก็มาคิดได้ทีหลังนะว่าเออเราบีบแตรยาวแบบนี้
มันก็อาจจะนำไปสู่การทะเลาะวิวาทได้ ทีนี้เขาก็เอาคลิปเนี่ยมาโพสต์เตือน
ให้กับคนใช้รถใช้ถนนคุณผู้ชมจะเลี้ยวรถจะเปลี่ยนเลน
จะต้องเปิดไฟนะถ้าเกิดไม่เปิดเนี่ยถือว่าผิดพรบจราจร
ปรับไม่เกินห้าร้อยบาทนะคะเอามาย้ำเตือนกันไว้ถามว่าเป็นห่วงเหรอ
เปล่าถามว่าเป็นอะไรทำไมเข้าเลนแล้วไม่เปิดไฟ
นี่ก็อยากรู้เหมือนกันอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาจริงนะคะ อืมนะครับ